เหตุฆ่ากันตายรับสงกรานนี้เป็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าเลยนะครับ

นี่ตำรวจเร่งล่ามือปืนอยู่วินจักรยานยนต์ยิงกันเอง

เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนหกโมงสี่สิบห้านาที
ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบบริเวณวินรถจักรยานยนต์
ปากซอยเสริมศุกร์ย่านถนนประชาชื่นเขตบางซื่อนะฮะ
ไปพบกับนี่ครับผู้ได้รับบาดเจ็บ
ผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะก็คือนายฉัดชัยสุขใจดีอายุห้าสิบสามปี
ซึ่งเป็นวินรถจักรยานยนต์เบอร์สี่สิบประจำที่ปากซอยเสริมสุขแห่งนี้นะครับ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทั้งอาสาสมัครทั้งกู้ภัยแพทย์พยาบาล

ก็ตอนนั้นนะฮะไปพบว่าทางผู้บาดเจ็บเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ขอไข่ดเด็กเก้าสามห้าสองกรุงเทพมหานครของผู้ได้รับบาดเจ็บ

แล้วก็ยังพบคราบเลือดอีกจำนวนมากอยู่บนพื้นถนนนะครับ
ผู้บาดเจ็บได้ถูกยิงด้วยอาวุธปืน
เข้าที่บริเวณหน้าอกสองนัดอาการสาหัส
มีคนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเกษมราชประชาชื่น
แต่คุณผู้ชมเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
จากการสอบถามพยานซึ่งเป็นแม่ค้าขายไก่ทอดใกล้วินตรงนี้นะฮะ

ขณะที่เธอทอดไก่อยู่เห็นผู้บาดเจ็บ
ก็ขับวินจักรยานยนต์มานั้นมามาเข้าวินเหมือนปกตินะฮะ
จากนั้นมีคนร้ายฮะแต่งกายลักษณะ
สวมเสื้อวินจักรยานยนต์เหมือนกัน
ก็คือเป็นเพื่อนร่วมอาชีพนะครับ
ขี่รถมาจอดขวางหน้ารถของคนเจ็บ
จากนั้นทั้งสองคนมีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรง
ก่อนจะมีเสียงปืนดังสนั่นขึ้นสิบนัดเลยนะคุณนะ

ตอนแรกแม่ค้าขายไก่ทอดบอกโอ้คิดว่าเป็นปืนปลอม

แต่ว่าตอนนั้นนายฉัดชัยที่ถูกยิงยังไม่ล้ม
ก็คิดว่าเขาแห่กันเล่น สักพักหนึ่งนะฮะ
ก็มีเสียงกระสุนปืนดังขึ้นอีก
และนายฉัดชัยนะฮะก็ล้มกองลงที่พื้นเลย
หลังจากนั้นโอ้โหเลือดออกเลือดท่วมเลยนะฮะ
ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีไปทั้งชุดวินแบบนั้นนะฮะ
จริงเนี่ยคนที่ขับรถมาน่ะเจ๊ก็ไม่ใช่ว่าจะจอดตรงนี้หรอกเหมือนกับคนนั้นวิ่งมาขวาง
เราก็ไม่ได้สนใจเนอะเราก็ยืนของเราไปแล้วก็ ได้ยินเสียงปืนแล้วเราค่อยหันไปเอ๊ะเป็นปืนปลอมหรือเปล่า ตึ้งตึ้งตึ้งเราก็เอ๊ะปืนปลอมหรือเปล่ายิงติดนะยิงติดนะแล้วทำไมยังไม่ล้มแล้วก็เขาเหย่เล่นกันหรือเปล่าสักพักหนึ่งคนนั้นก็ปิ้วไปเลยแล้วก็คนที่ขี่รถค่อยลงมาแล้วก็นั่งลง เอ่อ

ตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวกับผู้บาดเจ็บมาก่อน
แล้วก็พอมาเจอกันก็เลยทะเลาะกันใช้อาวุธปืนยิงนะครับ
แล้วก็ตำรวจมีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นว่าตำรวจได้ภาพมาแล้วนะได้ภาพมาแล้วฮะ
แต่ยังไม่เปิดเผยให้สื่อเห็นนะฮะ

จะตามภาพวงจรปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ได้เลย
เพื่อตำรวจเขาเปิดเผยมานะครับ
ทีนี้ตำรวจบอกว่าจะต้องตามไล่ล่าคนร้าย
แต่ว่าสาเหตุเนี่ยทางด้านทีมข่าวของเราเนี่ย
ได้มีการพูดคุยกับพี่เขยของนายฉัดชัยคนตายนะ

บอกว่าผู้ก่อเหตุนะฮะแล้วก็นายฉัดชัยเนี่ย
เคยมีเรื่องทะเลาะกันจริง
เรื่องปัญหาขัดแย้งส่วนตัวก็คือการเบิ้ลเครื่องใส่กัน

และทั้งสองคนพักอาศัยอยู่ใกล้กันนะฮะ
ก็คนก่อเหตุก็เลยรู้ว่านายฉัดชัยเนี่ย
จะออกมาขับวินในช่วงวันไหนเวลาไหน
คาดว่าผู้ก่อเหตุเมื่อเช้านี้อาจจะเมา
เมาแล้วหวนคิดเรื่องที่ขัดแย้งมีการเบิ้ลเครื่องใส่กัน
ทะเลาะกันมานานก็เลยมายิงนายฉัดชัย
เพื่อเป็นการชำระแค้นนะฮะ
ก็รอให้ตำรวจนั้นคลี่คลายคดีอุกอาจนี้ให้ได้
เป็นเหตุฆ่ากันตายรับวันสงกรานเลยนะฮะ